วันนี้เนี่ยโรเบิร์ตไปแล้วนะหลังจากคนอื่นเข้าไปกัน
คนเข้าไปกันหลายวันแล้วโรเบิร์ตเพิ่งไปเมื่อคืน

พี่ มี คุณเบิร์ตคะ มีความกังวลใจอะไรไหมคะพี่พี่เบิร์ตคะ วันนี้เรา พร้อมที่จะ ชี้ จุดทุกอย่างเลยใช่ไหมคะขอทางหน่อยครับขอทาง หน่อยครับ มี ข่าวลือว่า พี่เป็นคนขับเรือด้วยอะครับในบางช่วงอะครับพูดหน่อยหน่อยไหมครับ พี่พี่ขับเรือเป็นไหมคะณตอนนั้นนะคะได้เป็นคนขับ เรือไหมคะ ระวังรถนะครับระวังรถนะครับ ระวังระวังข้างหลังข้างหลัง

การ วันนี้มีความกังวลใจอะไรไหมคะ?

ตำรวจพานายภัยบูลตรีกาญจนานันท์หรือว่าโรเบิร์ตนะครับ
หนึ่งในคนที่อยู่บนเรือสปีดโบ๊ทลำเดียวกับคุณแตงโมเนี่ย
มาจำลองเหตุการณ์ท่าม ท่ามกลางสื่อมวลชนโอ้โห มารุมมาล้อมนะฮะ
คำถามเป็นชุดเลยแหละแต่นายโรเบิร์ตไม่ตอบคำถามใดนะครับ

พร้อมที่จะให้การทุกอย่างกับตำรวจใช่ไหม
พยักหน้าหงึกนะ
จากนั้นก็เดินลงเรือนะครับ
ซึ่งครั้งนี้ตำรวจใช้เรือลำเดียวกับลำที่เกิดเหตุเลยนะ
แล้วก็ขับออกไปกลางแม่น้ำเจ้าพระยา
บริเวณหน้าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตหรือกฟผบางกรวยครับ

เนี่ยคุณตังโมน่าจะตกตรงนี้แหละนะ
การจำลองเหตุการณ์เนี่ยให้นายโรเบิร์ตได้เป็นคน

ตามคำให้การที่บอกว่าสลับไปสลับมา

สื่อมวลชนปรีเข้าไปเลยพยายามจะถามถึงความรู้สึก

นะฮะในคืนเกิดเหตุนะครับ
ว่าขับเรือกระชากหรือเปล่าเพราะมีกระแส ออกมากระแสออก มาเรื่อยๆเลยปุ้ยใช่ไหม เออ อืม ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ คือก่อนหน้านี้เนี่ยตามรายงานข่าวเนี่ยผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งบอกว่าก็เป็นความสมัครใจ
คือคุณโรเบิร์ตจะมาหรือไม่มาจำลองเหตุการณ์ก็ได้ตอนแรกนะพี่เบิร์ต
มีข่าวว่าคุณโรเบิร์ตจะไม่มานะ
ทีนี้ถ้าเกิดมาแบบนี้อย่างน้อยอย่างหนึ่งนะคะ
ในแง่ดีว่าเขาเองก็แสดงความบริสุทธิ์ใจ
ที่จะมาจำลองเหตุการณ์ลงในเรือกับตำรวจชั้นผู้ใหญ่
เป็นการตอบคำถามว่าสรุปแล้วคุณขับเรือเป็นไหม
ใช่แล้วก็ในรายงานนี้เนี่ยเขาบอกด้วยว่า

โรเบิร์ตเป็นคนโทรมาบอกว่าคุณตำรวจผมพร้อมแล้ววันนี้
นะครับแล้วก็บอกด้วยว่าได้คุยกับคุณแตงโม
แม่ของคุณแตงโมแล้วนะถึงเรื่องที่เกิดขึ้น
แล้วก็ยังรู้สึกเสียใจมากอยู่ครับ
ค่ะสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยตอนนี้นะคะชาวเน็ตเองก็ทำงานอย่างหนัก
ตำรวจเองก็ทำงานอย่างหนักนะคะ